ไปดูความเศร้าโศกของคุณแม่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ลูกสาวคนสวยอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะก็ตั้งใจเก็บเงินนะคะ
อยากจะไปทำศัลยกรรมหน้าอกครับแต่ปรากฏว่าโทรมาบอกแม่บอกว่าแม่เนี่ย
กำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะอืมผ่านไปหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบอกว่าลูกสาวมีอาการช็อกหายใจไม่ออก
แล้วก็เสียชีวิตประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะทางคลินิกบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
เพราะยังไม่ทันได้ลงมีดเลยลูกสาวเธอเนี่ยเสียชีวิตเอง
ไปทำที่คลินิก ไปทำที่คลินิกค่ะ วันนี้เราส่งคุณปิยชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนางสาวเมริสาภูมิวิไลวัยยี่สิบเอ็ดปี
ผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ไปเจอกับพี่สาวของผู้ตายนางสาวสิริการอินตะแก้ว
บอกว่าน้องสาวเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามครับแล้วก็มาปรึกษาเธอตลอดเลยบอกว่าเนี่ย
อยากจะไปเสริมหน้าอกก็พยายามทำงานเก็บหอมรอมริบ
เก็บเงินได้ก็ตัดสินใจไปกรุงเทพมหานครคืนวันที่สิบหกตุลาคมค่ะ
สิบเจ็ดตุลาคมนี่ค่ะนางสาวเมริสาคือคนนี้นะคะอืม
โทรหาคุณแม่ตอนช่วงสี่โมงเย็นบอกว่าจะเข้าห้องผ่าตัดตอนห้าโมงแล้วนะ
พอเข้าห้องผ่าตัดไปได้ชั่วโมงเดียวค่ะเพื่อนของเธอเนี่ย
โทรมาหาที่บ้านบอกว่าน้องเมย์เกิดอาการช็อกหายใจเองไม่ได้
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตอนหนึ่งทุ่มครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องเมย์ไม่รู้สึกตัวแล้วจนกระทั่งเก้าโมงเช้าของวันที่สิบแปดตุลาคม
เธอเสียชีวิตค่ะ แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ทีนี้ครอบครัวบอกคาใจมากเพราะว่าลูกสาวเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดี
เลยขอส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลซึ่งเวลาเนี่ยมันผ่านมาเดือนนึงแล้ว
คดีความไม่คืบหน้าแถมไม่กี่วันที่ผ่านมาเธอบอกเธอฝัน
น้องสาวมาหามากอดร้องไห้เธอเลยบอกว่าเธอจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องสาวให้ได้
หานั่นแหละ มานอนกอดร้องไห้ค่ะ คิดถึงเรื่องนี้เลยก็ ร้องไห้ นอนกอดข้างหลังหนูค่ะเพราะว่าหนูกับแกสนิทกัน ปรึกษาว่าเออทำนมหนูก็บอกว่าจะทำไปทำไม มีแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีหลายเคสที่แบบว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้
ผมก็เลยบอกเตือนเขาเขาก็ไม่ฟัง

แม่นี่บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะเพราะว่าลูกสาวเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดนะฮะ

ที่สำคัญคือเธอมีลูกอยู่คนหนึ่งนะ
เป็นลูกสาวอายุสี่ขวบเท่ากับว่าแม่ก็ต้องดูแลหลานสาวต่อ
ตอนนี้ยังมืดแปดด้านนะฮะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะครับ

คลินิกที่ไปทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ย
ก็ช่วยมาสามหมื่นบาทนะ
แล้วก็บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตไม่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดของแพทย์

แต่ว่าคนไข้เนี่ยที่จะมาเสริมหน้าอกเนี่ยเสียชีวิตก่อน
ทางครอบครัวก็เลยจะขอเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องนี้นะครับ
ตอนนี้ไปแจ้งความคลินิกเอาไว้ที่สพเมืองนนทบุรีครับ
เขาอยากสร้างบ้านเขาอยากทำอะไรให้แม่
เขาบอกว่าให้แม่ขายของเพราะแม่อายุมากแล้ว

เขาช่วยเหลือทุกอย่างไม่ต้องให้แม่ลำบากไงฮะ
เงินอะไรเขาจะหามาทุกอย่าง
เพิ่งมาขอครับ กำลังสร้างบ้านจะเปิดร้านค้าครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไม่เสร็จครับ

วางแผนอนาคตกันไว้ยังไงบ้าง
สร้างบ้านครับร้านค้าเล็กนั่นแหละครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยครับรู้ครับรู้
เพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวครับ
ทางครอบครัวบอกเลยนะคะว่าจะขอเก็บศพนางสาวเมริสาเอาไว้

คารนี้จะขึ้นมากรุงเทพเพื่อติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเอง